ช่วงนี้เมื่อของแพงคนก็กลายเป็นขโมยไปซะ
เหตุการณ์นี้นะครับผู้ชายคนหนึ่งยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย
ไปขโมยของที่ร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์สี่ร้านในตลาดนกฮูก

เคสโทรศัพท์มือถือได้ฟิล์มติดหน้าจอไป
หลายต่อหลายบาทหลายต่อหลายชิ้นเลย
ท้ายที่สุดตำรวจสามารถที่จะรู้ตัวคนร้าย

คุณผู้ชมไปดูวินาทีในการตำรวจตามไปจับกลุ่มกันหน่อยนะครับ

ของสพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรีนะคุณ

ตำรวจบางนายต้องปลอมฮะปลอมตัวเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์

พอเจอเป้าหมายแล้วเอาวิ่งเข้าจับกลุ่มทันที

อยู่กับแฟนสาวแฟนสาวตกออกตกใจฮะร้องเลย
แต่ตำรวจบอกเงียบก่อนเงียบก่อน
แล้วก็ชี้แจงว่าทำไมถึงต้องมาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้นะครับ
ผู้ชายคนนี้คือนายกฤษณะรวมทรัพย์นะฮะ

ขณะกำลังขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมกับแฟนสาว
กำลังจะขี่ออกจากหน้าการเคหะแห่งชาติ
วัดกู้สามที่อำเภอปากเกร็ด
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ตำรวจบุกรวบตัวได้ทัน

กล้องวงจรปิดของร้านขายของที่ตลาดนกฮูก
โดยเฉพาะร้านขายเคสมือถือฟิล์มติดหน้าจออะไรต่างนานาเนี่ย

หลายร้านที่ผู้ชายคนนี้บุกเข้าไป เนี่ย โอ้ นี่ค่ะ
ก้มเงยมุดคานนะฮะ
นี่นี่ มุดมุดคานคานแล้วก็เปิด
ดูสิมีทรัพย์สินอะไรบ้างก็ขโมยไปซะหมดนะครับ
คือเขาตระเวนก่อเหตุลักษัพร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือสี่ร้านนะฮะ
แล้วก็มีหนึ่งในผู้เสียหายก็คือนายมีชัยปรับพานนท์อายุ สามสิบห้า ปี

นำหลักฐานกล้องวงจรปิดเหล่านี้นะครับจับภาพคนร้ายได้ชัดเจน
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ
เขาเข้ามาก่อเหตุขโมยเคสมือถือไป สองร้อยสี่สิบ ชิ้นคุณวรพร
เยอะมากขนาดนี้นะฮะมูลค่าความเสียหายประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็หาเบาะแสแล้วก็ดูจากกล้องวงจรปิด
รูปภัณฑ์สันธารชัดเจนแล้วก็ตามตัวคนร้ายได้
นะครับนายกิจสนะให้การรับสาภาพว่าเป็นคนก่อเหตุลักษัพ

ก็ขโมยเคสมือถือฟิล์มติดหน้าจอนำไปขายต่อ
ให้กับร้านอุปกรณ์มือถือย่านสนามเสือป่ากรุงเทพคุณ
ได้เงินมา หกพัน บาทนะครับนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว

ตำรวจก็ยึดของกลางเสื้อผ้าในวันเกิดเหตุแล้วครับ
หมวกกันน็อกแล้วก็เคสโทรศัพท์มือถือจำนวนหนึ่ง
ตรวจสอบประวัติเคยพบว่าก่อเหตุลักษัพ
วิ่งราวทรัพย์ในกรุงเทพรวมถึงแปดครั้งนะฮะ
จึงแจ้งข้อหารักทรัพย์โดยใช้ยานพานะ
นำตัวส่งสพรัฐนาธิเบส
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ของกลางเพียบฮะ
ตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มมาจนได้